มีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ

พ่อแม่ก็ต้องมาช่วยกันจับตัวไว้

ต้องเอาพระเอาสายสินมาคล้องคอให้
เชื่อว่าอาจจะเป็นนางตะเคียนเนี่ยมาเข้าสิง

หรือว่าเป็นอาถรรพ์ของพูดผีอะไรเนี่ยนะครับ

นี่ฮะ ก็ต้องช่วยกันอะ

น้องคนนี้ก็เป็นเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะครับ
ญาติญาตินี่ต้องถึงขั้นพระเครื่องกันแล้วสายสินก็แล้ว

แต่โอ้โหใครที่เห็นคลิปนี้ก็
แม่บางคนก็รู้สึกมันก็ขนลุกอะนะ

คนที่คิดว่าเป็นเรื่องของการคิดไปเอง
หรือว่าไม่ได้มีอะไรมากหรอกอะไรอย่างนี้

คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงไปดูหน่อยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
บ้านของ น้องเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้อยู่ที่ตำบลชายฤทธิ์อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
บ้านเป็นบ้านไม้กึ่งปูนใต้ถุนสูงฮะใต้ถุนยกสูง
ก็คือมีใต้ถุนบ้านไปถึงก็เจอช่างสามคนกำลังลื้อถอนไม้อยู่นะที่หลังบ้าน
เพื่อจะเปิดทางให้รถแบ็คโฮเข้ามาถามว่าเข้ามาทำไม
คุณพ่อคุณแม่ของน้องบอกว่าให้มาขุดดินใต้ถุนบ้าน
เพื่อขุดหาไม้ตะเคียน เพราะว่าคาดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาวเนี่ย
อาจจะมาจากนางตะเคียนเพราะว่ามีไม้ตะเคียน
ถูกฝังอยู่ใต้ดินของที่บ้านเนี่ยอยู่สองท่อน
แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีบอกว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
เมื่อสองปีก่อนตั้งแต่สองปีก่อนนะ ลูกสาวมักจะมาเล่าให้ฟังว่า
มีผู้หญิงหน้าตาสวยมากสวมชุดไทยสีชมพู มาเข้าฝันในห้องนอน
บอกว่าจะขอไปเป็นลูกของแม่ตะเคียนนี่ตอนนั้นลูกมาบอกแม่
อย่างนี้เลยเนี่ย มีคนมาเข้าฝัน ชุดไทยสีชมพูสวยบอกจะขอไปเป็นลูกของแม่ตะเคียน
น้องวัยสิบสี่ปีก็มาบอกแม่แม่บอกแม่ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ไม่ค่อยเชื่อ
กระทั่งวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา ลูกสาวปวดหัวหนักมาก
พาลูกไปโรงพยาบาล แต่ระหว่างทางนะที่พาไปโรงพยาบาล
คือลูกมีอาการแบบเหม่อลอย พูดจาอะไรออกมา มันดูไม่เป็นตัวเองอะ
ไม่ใช่ลูกอะนะพูดแต่ว่า กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
กูจะมึงไปอยู่ด้วยเนี่ยแม่บอกอย่างเงี้ยแล้วก็สลับ
อันนั้นไม่ใช่เสียงลูกนะแล้วก็มีสลับเสียงของลูกสาว
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปกับกรีดร้องตลอดเวลา
ไปถึงโรงพยาบาล แพทย์ก็ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่า
เด็กเป็นอะไร กระทั่ง ลูกกรีดร้องหนักขึ้น
จนพ่อเนี่ยเอางี้ละกันพ่อตั้งสติได้ถอดพระเครื่องที่พ่อ
ห้อยคอมาเนี่ยไปสวมให้ลูกสาวแทน ลูกสงบเลย
แต่ไม่ใช่ภาพนี้นะอันนั้นเป็น เรื่องที่โรงพยาบาล
เขาเล่าให้ฟังนะครับ แต่มันก็ยังมีบางช่วง
ตอนที่กลับมาบ้านแล้วนะลูกก็พยายามจะกระโดดหน้าต่างมั่ง
บีบคอตัวเองมั่งหายใจไม่ออกบ้างอะไรบ้างเหมือนกับถูกอะไรมาเข้ามาสิง
เหมือนถูกผีสิงอะ ทางครอบครัวก็เลยเอางี้ไปหาหมอโรงพยาบาล
หมอก็วินิจฉัยไม่ได้ ไปหาหมอดูก็แล้วกัน หาไปเอาทั้งนั้นเลย
ก็ต้องทุกทางไงใช่เอาให้หายอะทางไหนก็ได้อะ ใช่ ให้ช่วยดูให้หน่อย
ให้ชี้แนะทางออกหน่อยว่าเออมันจะเป็นยังไงคืออยากช่วยลูกสาวอะอยากช่วยลูก
หมอดูก็ดูนู่นดูนี่แล้วบอกแม่กับพ่อว่า เนี่ยที่มาสร้างบ้านกันเนี่ย
ตรงเนี้ยมาสร้างกันตั้งแต่ปีสองห้าสี่สามเนี่ยแล้วนำท่อนไม้มาสร้างเนี่ย
มันมีท่อนไม้ตะเคียนท่อนหนึ่ง ที่ติดมาด้วยแล้วฝังดินอยู่
นะแล้วหลังจากนั้น น้ำเนี่ยที่ทิ้งที่ระบายจากห้องน้ำในบ้านเนี่ย
มันไหลลงไปเนี่ยมันลงไม้ตะเคียนที่ฝังดินพอดี
นางตะเคียนเขาโกรธ อืมค่ะ แม่กับพ่อก็ไปขุดไปขุด
เจอไม้ตะเคียนฝังดินจริงเป็นท่อนไม้สีดำยาวประมาณหนึ่งเมตร
จุดที่ขุดขึ้นมานะ มันตรงกับจุดที่เป็นจุดท่อน้ำทิ้งของห้องน้ำเลย
ที่มันไหลลงไปยังจุดที่มีไม้ตะเคียนฝังอยู่จริงจริงอะ
แล้วอย่างนี้จะว่ายังไงอะ ค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อ้าว เอาหมอดูบอกมาแล้วขุดไปแล้วเจอ
แล้วเป็นท่อน้ำทิ้งจากห้องน้ำจริงจริงอะเจอไม้ตะเคียนจริงจริงอะ
ก็เลยเอาไม้ตะเคียนที่ขุดได้ตรงนี้ไปตั้งบูชาไว้ที่หน้าบ้านพร้อมกับเครื่องสักการะบูชานะ
อยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องจะได้สบายใจกันลูกสาวจะได้หายจากอาการพวกนี้สักทีนึง
เชื่อว่าเออที่ลูกสาวฝันแล้วสองปีที่แล้วที่มาบอกเนี่ยคงจริงแล้วล่ะ
ตะเคียนมาจะมาขอไปเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่ง ก็คิดว่าจะหาย
ตุลาคม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีชาวบ้านที่ได้โชคจากการมาขอแม่ตะเคียนเนี่ยนะ
ก็เอาชุดไทยสีชมพูมาถวายด้วย นะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังช่วงนี้ก่อน

แต่เราเชื่อเชื่อมั่นว่าว่าทำแล้วดีขึ้นถึงจะไม่เจอ
เราก็ไม่อยากแบบ
อันนี้ ห้องลงห้องน้ำอะไรก็ทำให้มันเพื่อความสบายใจอะ
อย่างน้อยเราก็ได้เออได้ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเขาก็ได้มาอยู่กับเราอันหนึ่ง

เขาบอกว่าถ้าทำพิธีถ้าทำพิธีบวงสวงยังไงเขาก็ขึ้น
ถ้าเขาจะขึ้นเขาก็ต้องขึ้นเขาพูดอย่างนี้
แต่แม่ก็นั่นแหละแม่ก็เชื่อว่าเขาจะต้องขึ้นมา
แต่ลูกเขาก็บอกว่าให้เอาท่อนนี้ขึ้นมาแล้วแม่ก็จะรู้เองให้เรารอ
รอคือแบบว่าชีวิตเปลี่ยนไป
แต่เราก็ไม่ได้หวังอะไรเราหวังไว้ว่า

อายุน้อง เขาซื้ออายุน้องหนึ่งสี่กับหนึ่งห้า
เขาไม่ได้มาทางนี้เขาแบบว่าเขาเหมือนว่าเขาจะมาทำเหมือนดูแลแม่อยู่แล้ว
เขาว่าดูแลแม่แต่ว่าแม่ทำกับเขาไม่ดี
ถ้าทำกับเขาถูกต้องถ้าจะขอในเรื่องการทำมาหากิน
ค้าขึ้นอ่าเขาก็ขอแล้วสรุปแล้วอะเขาขายดี
แต่ทีนี้ก็คิดว่าเรื่องจะจบไงคุณเข็มมาสอน
แต่มันยังไม่จบ อันนี้ไม้ตะเคียนที่ขุดมาได้หนึ่งท่อน
ลูกสาวบอกว่ามันยังมีอีกสองท่อน พ่อแม่ยังมีอีกสองท่อนนะ
พ่อก็ขุดขุดยังไงก็ขุดไม่เจอเพราะว่าขุดเองอะ
ลูกบอกว่า อีกสองท่อนเนี่ยลึกลงไปประมาณแปดศอก เป็นจุดหลังบ้าน
แต่พ่อเขาขุดไม่ไหวก็ประสานไปว่าเออ
ใครอยากจะขุดมีอะไรยังไงเอาแบ็คโฮงแบ็คโฮมาขุดอะไรก็ได้เนี่ย
มาช่วยหน่อยแต่เขาไม่มีทุนทรัพย์อะไรให้หรอกนะ
ตอนนี้ก็ได้แค่เปิดทางตรงจุดที่บ้านเอาไว้ว่า
ใครมีเครื่องไม้เครื่องมือมีรถแบ็คโฮ
จะมาช่วยขุดไม้ตะเคียนตรงนี้ก็มาช่วยหน่อย
ไม่รู้ว่าช่วงนี้ลูกสาวจะเป็นอะไรยังไงอีกหรือเปล่า
แต่พ่อบอกลูกบอกมีอีกสองท่อน ลึกลงไปแปดศอก
จันนี้จะทำพิธีเปิดทางก่อนขุดหาไม้ตะเคียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังวันนี้ได้รื้อบ้านเพื่อเปิดทางเอาไว้แล้วนะ

ถ้าเจอไม้ตะเคียนจริงนะครับแล้วขุดเจอนะ

แล้วถ้าลูกหายนะเจออีกสองท่อนแล้วไม่เป็นอะไรอีกแล้วเลยเนี่ย
พ่อบอกว่าเดี๋ยวจะบวชจะบวชเก้าวัน บวชให้นางตะเคียน